คุณผู้ชมค่ะวันนี้วันที่ห้ามกราใช่ไหม
มกราเป็นวันที่จีนเองเขาจะเปิดประเทศ

แล้วทีนี้พอเขาจะเปิดประเทศแล้ว
แน่นอนค่ะชาวจีนจะต้องเดินทางมาบ้านเราเยอะมากแน่

แต่ทีนี้มันก็มีนะทั้งข้อกังวลว่าโอ้โห
ชาวจีนเข้ามาจากโควิดมาหรือเปล่า

ทีนี้พอหลายคนกังวลเนี่ยวันนี้รัฐบาลก็มีการประชุมกันด้วย
ว่าเอ๊ะหลังจากนี้จะมีมาตรการยังไงบ้างเนี่ยนะคะ

ความพร้อมแหละจะรับผู้เดินทาง

โดยนายอนุทินก็บอกนะคะบอกว่าวันนี้

ให้ทราบถึงมาตรการในการดูแลนักท่องเที่ยวจีน
ตามที่สาธารณสุขเคยกำหนดไว้

ก่อนเข้าไทยฉีดวัคซีนโควิด

ต้องซื้อประกันสุขภาพเดินทางที่มัน

ก่อนเข้าบ้านเราแล้วพออยู่ในไทยเนี่ย

เวลาไปใช้บริการขนส่งสาธารณะ

ทีนี้การที่จะเปิดรับ

จริงมันก็เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย

อย่างเรื่องวัคซีนเองจีนก็บริจาคให้กับไทย

ขณะเข้ารักษาโควิดที่เกาหลีใต้

แต่อันนี้มันคือที่บ้านเราที่ประเทศไทย มีกรณีที่เกาหลีครับมีนักท่องนักท่องเที่ยว
จีนนะครับหนีออกตอนที่ช่วง อย่าเทียบกับประเทศอื่นนะนี่ประเทศไทย ท่านก็เราเราเราจะให้ความมั่นใจกับคนไทยที่มีความกังวลว่าจะเกิดการระบาดอีกครั้งหนึ่งกับ ก็อาจารย์แพทย์หลายท่านออกมาให้ความมั่นใจน่าจะดี ทีนี้คุณผู้ชมคะดูกันหน่อยละกันค่ะ
ก็มีการแสดงความคิดเห็นของคุณหมอ
เป็นคุณหมอที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นชื่อกันสิ

อาจารย์หมอทั้งสี่ท่านให้ความคิดเห็นไป
แนวทางเดียวกันนะสอดคล้องกันนะ
ถึงเวลาแล้วที่คนไทยต้องอยู่ร่วมกับโควิดอย่างมีสติ

สิ่งที่ควรระวังคือระวังตัวเองค่ะ

การกลายพันธุ์ต่อเนื่องอยู่แล้วมันเกิดขึ้นได้ทั่วโลก

สายพันธย่อยของโอมิครอนที่เกิดขึ้นที่จีนเนี่ย

ถอดคำพูดของสี่คุณหมอมานะคุณนะ

สถานที่ท่องเที่ยวต่างของไทยเขาเตรียมความพร้อมขนาดไหน

ย่านเมืองเก่าเขตเทศบาลเมืองตะกัวป่า

ผู้ว่าก็กล่าวภาษาจีนเลยนี่
ต้อนรับนักท่องเที่ยวขอฟังหน่อยค่ะ ต้าเจี้ยห่าว กวนหญิงหลายเต้าพังงาเฉิน ซ้อมมาซ้อมรอคอยวันนี้มานาน รอคอยพี่น้องชาวจีนมาเยือนประเทศไทยเยือนพังงาเยือนบ้านเราครับ ฝึกฝึกมาพอสมควรแล้ว ครับเป็นความหมายหมายถึงอะไรครับ ชาวพังงายินดี

การเตรียมความพร้อมเรื่องของการท่องเที่ยวที่พังงาเนี่ย

ให้ความสำคัญมาตรการความปลอดภัย

แล้วตอนนี้ก็พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วนะคะ

ก็จัดวัคซีนฉีดให้กับประชาชนชาวเชียงใหม่นะครับ
แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้รายงานไปว่าสี่คุณหมอนะ

นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภานะครับ

แล้วก็คุณหมอเฉลิมชัยบุญยลีพลัน